คนนี้ก็เป็นคนสู้ชีวิตเหมือนกัน
แม้ว่าเธอจะมีร่างกายที่บกพร่องมีความพิการ
แต่ว่าเธอก็ไม่ได้นำมาเป็นอุปสรรคนะ

ขายขนมจีนน้ำยาเลี้ยงครอบครัวค่ะ

ไปกันหน่อยนะที่บ้านเลขที่หนึ่งแปดศูนย์ทับหนึ่งหมู่หกบ้านนาใต้
ตำบลบ่อทองอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ไปเจอคุณรุ่งนภานามมะเริงอายุสี่สิบเก้าปีเนี่ยค่ะ

ดูอย่างนี้ก็อาจจะเหมือนปกติ
แต่จริงแล้วพี่เขาบอกว่าเขาเป็นผู้พิการขานะคะ

ขายขนมจีนน้ำยาเลี้ยงครอบครัว
คุณรุ่งนภาก็เล่าให้เราฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ย
เธอก็เป็นสาวโรงงานแห่งหนึ่ง
ในนิคมอุตสาหกรรมกบินบุรี
แต่มาประสบอุบัติเหตุจากการที่รถรับส่งพนักงานพลิกคว่ำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกค่ะ
แล้วก็ป่วยติดเตียงนานนับเดือน
แล้วก็กลายมาเป็นผู้พิการจนถึงปัจจุบัน

เธอก็ตั้งหลักตั้งใจว่าเอาล่ะ
อะไรเหตุการณ์ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป
ก็ตัดสินใจรวบรวมทุนที่พอมีนะคะ
บอกให้ญาติเนี่ยนะคะมาช่วยทำเพลิงขายขนมจีนให้หน่อย
เธอจะนำทุนที่มีเนี่ยมาเปิดขายขนมจีน อันนี้ขายอย่างนี้นะ

บอกคุณผู้ชมว่ารายได้ต่อวันอาจจะไม่มาก
วันไหนฟ้าฝนตกไม่เอื้ออำนวยก็ขายไม่ได้

แต่เธอก็ยอมรับว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพ
ทำให้เธอมีคุณค่าแล้วก็มีรายได้นะคะ
นี่ดูลูกค้าอันนี้เขามานั่งรีวิวให้ดูนะเนี่ย

รีวิวกินขนมที่นี่อร่อย

คุณรุ่งนภาก็บอกอีกนะว่าทุกวันนี้
คุณรุ่งนภาก็ยอมรับกับความเป็นจริงแหละว่าอะ
เราเคยเดินได้ทุกวันนี้ต้องมานั่งรถเข็น
อันนี้ต้องยอมใจนะเรื่องของใจ
แต่มันต้องสู้ไง
ต้องดำเนินชีวิตให้ไปต่อจนได้

แล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยเช่นกัน

ให้ใครต่อใครหลายคนที่ท้ออยู่